ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่ผลงานของวง สตังคิวแบนด์ค่ะ
ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างสองนักร้องคุณภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มแดนวรเวท
แล้วก็หนุ่มเอ๊ะละอองฟองด้วยใช่แล้วค่ะซึ่งทั้งคู่นะคะ
แดนวรเวทและเอ๊ะละอองฟองในนามวงซังคิวแบนกับผลงานเรื่องคิวชู
แล้วพรุ่งนี้เราคงจะรู้กันที่เปิดตัวรอบสื่อมวลชนไปแล้วเมื่อค่ำวานนี้
ท่ามกลางกลุ่มแฟนคลับที่มาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม รวมถึงกำลังใจคนสำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นสาวแพตตี้อังสุมาลินหวานใจหนุ่มแดนและพี่ชายคนสนิทบีมกวี
ก็มาส่งกำลังใจให้บนเวทีเลยทีเดียว ฟากหนุ่มเอ๊ะละอองฟองก็ไม่น้อยหน้า
มีสาวน้อยวันใหม่น้องเล็กจากบ้านฉัดบริรักษ์ที่สนิทสนมกันดี
อาสามามอบดอกไม้ให้ทำเอาเจ้าตัวถึงกับบ่อน้ำตาแตก
ที่อยากจะให้ผู้ชมได้รับความสุขและความอบอุ่นผ่านเรื่องราวของนักดนตรีสองคน
ที่มุ่งมั่นทำตามความฝัน เชื่อว่าแฟนๆที่ชมจะได้รับความสนุกสนานและความประทับใจ
พร้อมชมภาพสวยๆของเมืองคิวชูประเทศญี่ปุ่นกันอย่างแน่นอนค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นนะครับเราก็ทำทุกขั้นตอนมาตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์แล้วครับ
ทั้งในวันที่อยู่ที่นู่นมันเหมือนเป็นชีวิตพวกเราจริงมันไม่ใช่เรื่องการแสดงอะครับ
กับที่ที่ไม่มีใครรู้จักเราเลยจริง
เป็นภาพยนตร์ที่สนุกเน้นความอบอุ่น
คือจริงพวกเราก็เหมือนได้รับมอบหมายจริงนะ
แต่จริงแล้วผมว่าผมกับแดนมาจากคนละ จุดเริ่มต้นนะครับ
มาคนละอย่างกันเลยครับแต่ว่าเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน
ซึ่งถ้าดูในภาพยนตร์จะรู้ว่าเป้าหมายของเราที่แท้จริงคือ
คืออะไรนะครับความฝันของเราคืออะไร
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากกับภาพยนตร์เรื่องนี้

นอกจากนี้นักร้องหนุ่มเสียงดีแดนวรเวทเผยว่า
เตรียมควงหวานใจหน้าใสแพตตี้อังสุมาลินเขาดาวที่ยุโรป
ตามคำสัญญาหลังจากเจ้าตัวโหมงานหนัก
จนไม่มีเวลาได้เติมความหวานให้กันสักเท่าไหร่
แถมยังมีข่าวเมาส์ตามมาว่านุ่มแดนเป็นพ่อบุญทุ่ม
เปย์หนักให้หวานใจแบบฟรีตลอดทริป

พร้อมบอกว่าเป็นหน้าที่และตั้งใจมอบให้เป็นของขวัญให้ตัวเองและหวานใจค่ะ
ก็ไปวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับ
คือมันมีเป้าหมายสองอย่างนะครับ

ทำให้เราได้มีช่วงเวลาที่ได้พบปะพูดคุยกันบ้าง

อยากจะแบบ นั่งอยู่เฉย อากาศดีอะไรอย่างนี้ครับ

เพราะช่วงนี้ผมทำงานหนักมากครับ

นะครับก็อย่างน้อยก็เป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน